นี้นะเน้นย้ำเลยเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปี

มองไปปั๊บเนี่ยก็ดูแบบตัวใหญ่กำยำแข็งแรง
เป็นนักกีฬาชอบเล่นกีฬาแต่เราไม่รู้ว่าข้างในร่างกายของเราเนี่ย
เป็นยังไงผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไปเตะบอล
ตอนเที่ยงเลยแล้วปรากฏว่าเป็นลมหมดสติ
ต้องปั๊มหัวใจกันแบบนี้ค่ะ
พ่ออยู่ไหนมา ให้ใจอยู่ให้ใจอยู่ให้ใจอยู่ มาแล้ว ปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหนี่คุณผู้ชม
อ่าวนางอ่าวนางที่ว่านี่คือที่อ่าวนางกระบี่นะคะ
แฮชแท็กเล่นฟุตบอลแฮชแท็กเป็นลมขอให้ปลอดภัยครับ

ใช่เนี่ยทีนี้เมื่อกี้ที่เขาเขียนในคลิปเขียนว่าอะไรนะ

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาไปเล่นฟุตบอลตอนเที่ยงเลย
แล้วก็น่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลท้องถิ่นแหละ
เพราะว่าแต่ละคนก็ดูแบบใส่เสื้อมีเสื้อทีมเนี่ยนะ
เวลาที่เขาจัดแข่งแบบนี้ก็จะแข่งช่วงกลางวัน
แล้วหลังจากผู้ชายคนนี้ลงไปเล่นได้แป๊บนึงเป็นลมหมดสติคาสนามเลยนะ
เพื่อนก็หามมามาปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจแล้วก็พัดพัดอยู่แบบนี้ค่ะ
พอดีหน่วยกู้ชีพอยู่ใกล้ก็เลยมารับ
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลได้เนี่ยนะคะถามว่าตอนนี้อาการของผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้าง
บางทีเราไม่รู้ว่าเรามีปัญหาสุขภาพอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่สิ่งหลักคือตรวจสุขภาพประจำปี
อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
อย่าว่าแต่คนที่ร่างกายอาจจะไม่ได้พร้อม
ไม่ได้ฟิตอยู่ตลอดเวลาเราเห็นข่าวอยู่เนืองนะ
นักฟุตบอลต่างประเทศนะครับ
บางทีซุดลงไป รอดก็มีตายก็มี
ฉะนั้นคุณผู้ชมครับนี่ผมก็เตือนตัวเองเหมือนกัน
คือเวลานักกีฬาทุกประเภทเวลาที่ไม่ได้เล่นนาน
แล้วได้กลับไปเล่นนะ ใจมันได้
วิ่งเป็นม้าเลย ร่างกายไม่ได้
ยังไงนี่ผมกำลังจะกลับไปเตะฟุตบอลอีกเหมือนกัน
ก็ดูข่าวนี้แล้วก็เดี๋ยวคงต้องแบบเดินเดินเล่นไปก่อน
หรือว่าต้องทำร่างกายให้พร้อมก่อน